มึงจะไม่ถ้ำมองได้ไงก็มาซะหลายคืนเลย

โอ้ไหว้สวยเลย ไหว้สวยเลย

มีทั้งมีดมีทั้งไม้อะ โอ้โห
กะจะมาเอาเรื่องไอ้หนุ่มถ้ำมองคนนี้แล้วครับโอ้โหแล้วที่
เนี่ยชาวบ้านมาล้อมกันสามสิบกว่าคน

บอกมาดูใช่ไหมดูใช่ไหม
แล้วแอบดูใครไม่แอบมันแอบดูลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน

นี่ตำรวจโรงพักขลุงครับรับแจ้งมาจากผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งครับนายสำเริงอำพร
ที่ตะบนเกวียนหักเนี่ยได้มาบอกว่าบอกตำรวจนะบอก
ตำรวจเนี่ยชาวบ้านกำลังล้อมจับผู้ชายคนหนึ่งอายุสักสี่สิบปีไว้
ก็มาแอบดูลูกสาวเขา
ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอาบน้ำอยู่ครับตำรวจรับแจ้งปุ๊บรีบมาเลย
มาเจอชาวบ้านกว่าสามสิบคนรวมตัวอยู่
มีดมีไม้พร้อม

จอดมอเตอร์ไซค์ซุ่มคอยดูอยู่
แอบดูคนในบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่แหละอาบน้ำ
ทำซ้ำทำซากมานานแล้วครับ

จนกระทั่งหัวค่ำเมื่อวานนี้มีคนออกมาเห็นพอดีเลยปะกันพอดีก็เลยโทรเรียกกำลังเสริมจากชาวบ้านข้างเคียงมา
ถามผู้ก่อเหตุช่วงแรกอย่างที่ได้ยินกันไปนะคุณผู้ชม
แม่ปากแข็งไม่ยอมรับซะด้วย พอตำรวจมาถึงยอมรับเลยฮะ
ยอมรับว่าตั้งใจมาดูลูกสาวเขา ยอมรับไหมตั้งใจมาดู
เอางี้ลูกผู้ชายตั้งใจมาดูไหม ถ้าดูได้ครับ ถ้าดูได้ครับ ตั้งใจเนาะ
ถ้าดูได้เราก็ดูโอเค
โอ้ยตายแล้วอนุพลถ้าดูได้ผมก็ดู
เออทางผ่านครับ ทางผ่านครับ
พยายามจะบอกว่าอ๋อผ่านมาแวะมาพอดี
ทำเหมือนแวะร้านสะดวกซื้อว่ะ อันนี้แวะมาทำมอง
โอ้โหแล้วพอดูในมือถือคือคุณผู้ชมอนุพลยอมรับแล้วใช่ไหม
ดูมือถือสักหน่อยอนุพลไหนเอามือมือถือมาดูได้ถ่ายอะไรไว้บ้างเนี่ย
มีไหม หลายคลิปเลยพี่น้ำแข็ง มัดตัวเลยครับ โอ้โห
ที่ใช้เป็นยานพาหนะในการในการก่อเหตุ

มีเอกสารเงินกู้ มีนามบัตรเงินกู้สีชมพูจำนวนมากเลย อ๋อ

แล้วไปพบบัตรพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งด้วย
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานครับ
แล้วก็นำตัวอนุพลไปดำเนินคดีต่อ

นุพลผู้ต้องหารายนี้ถึงกับร้องขอว่า
ขอร้องล่ะผมขอละอย่าทำข่าวเลย

แม่ผมป่วยลูกผมยังเล็ก